ขันที่ยาวมาก

ผมไม่ขอพูดอะไรไปมากกว่านี้
อยากจะให้คุณผู้ชมดูและฟังไปพร้อมกันว่า

มันเป็นอย่างนี้แหละฮะ
สุดยอดขันยาวไหมล่ะ

แต่ก็พยายามสู้จนสิ้นลมหายใจเฮือกนั้น

คือปอดแข็งแรงมีพลังมากไก่ตัวนี้
เห็นบอกว่าพอขันเสร็จปั๊บ

เลย คุณตอนแรกที่คุณบอกว่าขันยาว

นึกว่าจะไม่มาซะแล้ว

เห็นไก่ที่ขันยาวแบบนี้แหมก็นึกถึงคนเสียงดีอย่างพี่แจ้

น่าจะไปรวบรวมกันเป็นอัลบั้มทองคำได้เลย
ร้องเพลงคู่กัน คุณอยู่ดีๆคุณก็พูดถึงพี่แจ๊ค ไก่เออ